ดิฉันไม่แน่ใจว่าทำไมถึงหาทางออกแบบนี้นะ

เขาบอกว่ารายรับไม่พอรายจ่าย ครับ

วิธีจี้ธนาคารชิงทรัพย์ธนาคาร

โจรแต่งหญิงชิงเงินแบงค์ค่ะ

เหมือนแต่งหญิงแต่แต่งไม่ครบเครื่อง

ส่วนนี่ลายมือที่อยู่ข้างคุณ

เขาเขียนยื่นให้กับพนักงาน

เอาใส่กระเป๋าให้หมดค่ะ
แล้วก็บอกว่าเงินเหล่านี้ไม่ใช่เงินของพี่
ดังนั้นเอามาให้ผมเถอะนะ

ถ้าพี่ไม่ให้เงินผมผมก็พร้อมจะตาย

แต่แต่งแบบไม่ครบไม่ครบเครื่องนะคุณ

ที่สุดแล้วตำรวจสภบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้นะคะ

จับกุมได้แบบนี้ค่ะ มีอะไรบ้างครับ
ของกลางปืนไฟแช็ค

นายนรุดมเนี่ยไปก่อเหตุบุกเดี่ยว
จี้เงินธนาคารกสิกรไทย

ยื่นกระดาษให้ แล้วให้พนักงาน ครับ

ใช่ครับ หลังจากนั้นก็ใช้ปืนปลอม
จี้ไปที่พนักงานพร้อมกับ
ตะโกนบอกว่าให้เอาเงินมา
แล้วก็มี ถุงถุงหนึ่งที่เขาพกมาด้วยแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่ของธนาคาร

ตะโกนบอกรปภเลยบอกว่า

คือเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกเธอคิดในใจนะเธอเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเธอ
ว่าเธอต้องตายในเหตุการณ์นี้แน่ๆ เอานะไหนๆต้องตายแล้ว ตะโกนบอกรปภให้ช่วยเหลือก่อน อ่า พลีชีพเลยละกัน
จากนั้นกดสัญญาในการแจ้งตำรวจ
สุดท้ายนะฮะก็สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
นี่ไงเป็นพนักงานดีเด่นไปเลยนะคะ

ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
ประสบปัญหาหนี้สิน ทั้ง ครับ
ผ่อนบ้านผ่อนรถค่าใช้จ่ายประจำตัว
ตัดสินใจไปศึกษาดูงานวิธีการปล้น

การทำระเบิดปลอมจากอินเทอร์เน็ตค่ะ

ผ้าอ้อมที่ใช้โพกหัวก็ของลูก

แม้แต่บาทเดียวแถมโดนคดีติดตัวไปด้วย
แล้วเนี่ย คุกนะคุณ

ตัวเขาบอกเขาเป็นหนี้ตั้งห้าแสนนะ

พิษเศรษฐกิจด้วยแหละนะส่วนหนึ่งนะ